หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะ

จะออกลอตเตอรี่รูปแบบใหม่ขึ้นมาก่อนหน้านี้

จะได้สองใบใบบนและใบล่างแต่เลขเดียวกัน

วันที่หนึ่งกันยายนจะเริ่ม
สำหรับสลากแบบใหม่ก็คือจะเหลือหนึ่งใบแปดสิบบาทเป็นใบเดียวเลย

สลากกินแบ่งรัฐบาลแบบใหม่จะมีขนาดหกคูณสิบสองนิ้ว
จำหน่ายตั้งแต่งวด หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะ

พิมพ์ทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ล้านใบ
สลากินแบ่งรัฐบาลแบบใหม่
เป็นฉบับปรับปรุงจากรูปแบบเดิม
เพราะว่าสำนักงานสลากต้องการป้องกันความสับสนของประชาชน
ซึ่งประชาชนก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ

สลากแบบใหม่จะแก้ปัญหาแบบยั่งยืน
แล้วก็เป็นธรรมด้วยการเพิ่มความชัดของลายน้ำบนกระดาษ
ให้สามารถมองด้วยตาเปล่าชัดเจนยิ่งขึ้น

ที่สามารถสแกนตรวจสลากได้ด้วยเครื่องอ่านบาร์โค้ด
ซึ่งแอปพลิเคชันที่จะสามารถตรวจสอบได้นะคะ
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะปล่อยออกมาหลังจากนี้นะคะ
สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบใหม่

รางวัลที่หนึ่งสูงสุดหกล้านบาท
ซึ่งสำนักงานสลากก็ยังคงมีแนวคิดนะคะ
ที่จะศึกษาการเพิ่มราคาสลากเป็นฉบับละหนึ่งร้อยบาทอยู่นะ
แล้วก็จะเพิ่มรางวัลให้มีความเหมาะสมขึ้นตามไปด้วย
อกจากนี้ยังเตรียมหารือการจ่ายเงินรางวัล
เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทย
และที่ทำการปรายศนีย์ทุกประเทศ

เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้ซื้อสลากมากยิ่งขึ้น

เราจะเห็นตามแผงเขาบอกว่ารับซื้อรางวัล
แต่ว่าจะต้องมีส่วนแบ่งในการรับซื้อรางวัลด้วย
ถ้าสมมุติถูกแล้วก็เอาไปขึ้นที่ธนาคารได้เลย